ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ท่านวัญชัย ศักดิ์อุดมชัยนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะ

ครับก็สภาพอากาศณช่วงเวลาจากนี้ไปนะครับ
ที่พื้นที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายครับท่าน
ไม่ทราบว่าฟ้าฝนจะเป็นยังไงครับนับจากนี้ไปครับ
ก็จะมีฝนตกเป็นระยะระยะนะครับ
ถึงแม้จะไม่ถึงเกณฑ์หนักก็มาอยู่ในเกณฑ์อาจจะอยู่ในปานกลางคือไม่ตกหนักตลอดนะครับ

ก็กลัวจะเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่า
ฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ตรงนั้นมันจะไปเติมลงลงในถ้ำได้นะครับ ครับ อืมค่ะ
ปริมาณฝนจะถึงขั้นที่ทำให้ระดับน้ำในถ้ำนี่เพิ่มเลยไหมคะท่านคะ
คือฝนไม่ต้องหนักแล้วครับถึงจะตกในหุบเขาตรงนั้นนะ
น้ำในถ้ำมันก็คงเพิ่มถ้าเราสูบไม่ทันนะครับ
เพราะว่า น้ำมันจะไหลลงลงตามธรรมชาติไปอยู่แล้วนะครับ ครับ คืออย่างที่ท่านณรงค์ศักดิ์ท่านผู้บัญชาการสถานการณ์บอกว่าคือวันนี้วันดีเดย์แล้วคือต้องต้องทำแล้ว ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็ธรรมชาติ
เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะมาเยอะในช่วงจากนี้ไปเนี่ย
คือถ้ามาเยอะจากนี้ไปมันจะมานานไหมครับท่าน

คือฝนในช่วงนี้มันก็จะยาวนิดนึงนะครับ
วันสิบเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณนั้นแหละครับ
ฝนมันถึงจะซาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อีก

เพราะว่าฝนที่ตกตรงนั้นผมเป็นเป็นหุบเขาเป็นเขานะครับ

จากนี้ไปนี่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่วันนี้คือจะมีฝนมาตลอดเลยนะฮะ
คือถึงขั้นเป็นแบบมรสุมเลยไหมคะท่านอธิบดีคะ
ใช่ครับเป็นฝนจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มาจากอันดามันที่พัดเข้ามา
นะครับคือเพราะเอิญเทือกเขานางนอนนี่เป็นด้านหนึ่งที่รับลมอยู่เหมือนกัน
ก็เลยทำให้เกิดฝนในบริเวณนั้นค่อนข้างจะจะเยอะนิดนึงครับ
ท่านครับในสภาพพื้นที่แล้วเนี่ยบริเวณเขานางนอนหรือว่าถ้ำหลวงตรงนี้เนี่ย
คือบางช่วงบางเวลาเขาก็บอกกันแบบเอ๊ะทำไมฝนตกแต่แถวถ้ำหลวง
ตรงจุดอื่นของแม่สายของเชียงรายไม่ตกนะนี่
อันนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติตามหลักเลยใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
ถูกต้องครับเป็นหลักหลักทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับเพราะว่า
มีต้นไม้อยู่เยอะนะครับการยกตัวตรงนั้นก็เกิดเป็นเมฆส่วนใหญ่ก็เห็นว่าเกาะอยู่ตรงภูเขา

เพราะว่าด้วยสภาพความเอื้ออำนวยของสภาพพื้นที่นะ

คือหลายคนมองว่าโอ้เดี๋ยวนี้มันภาวะโลกร้อน

ท่านอธิบดีว่าฤดูฝนจริงมันช่วงไหนเดือนไหนยังไง
จริงแล้วมันยังไงคะสำหรับในพื้นที่ตรงนั้น
จริงฤดูฝนคือช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ
ปีนี้ฤดูฝนมันเข้าตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
แล้วก็ยาวไปถึงกลางเดือนตุลาคมหรือจะหมดฝนนะครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงที่ลมไหนช่วงไหนที่ลมแรงฝนก็จะเพิ่มขึ้นมา
ช่วงไหนที่ฝนเบาลงไปอย่างช่วงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฝนเบา
ลมแรงลมเบาลงไปฝนจะหายไป
โดยปกติแล้วทุกปีเนี่ยช่วงไหนแบบฝนมาแบบเยอะแน่
แน่แล้วน้ำมาเต็มถ้ำท่วมถ้ำไม่ควรจะไปแล้วไม่ควรเข้าไปเที่ยว
คุณจะทุกปีน่าจะต้องเป็นช่วงไหนครับท่าน?
เพราะฉะนั้น พวกน้ำตกพวกถ้ำต่างนี่น่าจะหยุดตั้งแต่เดือนเดือนมิถุนายน

ท่านอธิบดีคะคือตอนนี้เนี่ยช่วยมาได้สี่คนถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
กว่าจะปฏิบัติการได้ต่อไปต้องรออีก สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมง
แล้วก็กว่าจะครบทั้งสิบสามคนเนี่ยช่วงระยะเวลาตรงนี้
อธิบดีคาดว่าฝนมันจะเป็นยังไงไม่อยากให้ตกเลยค่ะท่านคะ
ฝนผมว่ายังคงมีอยู่ในช่วงนี้นะครับแต่จะช่วงแรกที่ฝนอาจจะยังไม่หนัก
เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรต้องรีบทำนะครับ
เพราะว่ายิ่งใกล้เข้าไปฝนก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อย
ตรงพม่าตรงตรงหัวเขาตรงนั้นมัน
เวลาตกมาผมว่าส่วนหนึ่งมันก็คงลงลงมาที่ที่ถ้ำด้วยนะครับ

บางทีเทือกเขาไม่ตกแต่เจอพม่าตก

คือเราก็สูบน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ

แต่อย่างที่ท่านอธิบดีพูดเนี่ยก็คือหมายถึงว่า
แม้มันจะไม่ตกลงมาตรงถ้ำหลวงเยอะแต่ถ้ามันตกส่วนอื่นเนี่ย
แล้วมันก็กินเวลาอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ไหลมาที่ถ้ำอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าตามแนวเขาตรงนั้นมันจะเป็นเป็นแนวยาวนะครับ
ฝนมันก็จะลงอยู่ที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งการสูบเนี่ยถ้าสูบอย่างเดียว
เราสู้ธรรมชาติไม่ได้หรอกครับเพราะพื้นเขาทั้งลูกเขารับน้ำอยู่
แพ้ธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะยังมีเวลาอีกสัก สองสามวัน
ก่อนที่น้ำมันจะไหลมาจากจุดอื่นที่มันตกหนักอยู่แล้วมาที่ถ้ำหลวง
ครับก็พยายามเร่งให้เร่งให้เร็วที่สุดเพราะว่าอย่างที่ท่านผู้ว่าที่บอก
วันนี้เหมาะสมแล้วคือหมายความว่าถ้าเลยจากนี้ไปก็เริ่มจะมีปัญหาเพิ่มเข้ามาอีกอย่างนี้นะครับ ค่ะ
งั้นก็ช่วงนี้คือช่วงที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะคะท่านอธิบดีคะในการช่วยทั้งสิบสามคนออกมา
ครับผมก็สามารถสูบน้ำออกออกจากถ้ำได้เยอะแล้วนะครับ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะครับท่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะท่านวันชัยศักดิ์อุดมชัยนะครับ ค่ะ